ตอนนี้ภาคการเมืองในไทยก็กำลังวางตัวผู้สมัครสอสอ
แล้วก็หาคนเด่นคนดังมาเตรียมลงเลือกตั้งครั้งต่อไปกันอย่างเต็มที่นะครับ
ชื่อของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลของพักพลังประชาชน
กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าเตรียมจะไปเข้าพักพลังประชารัฐที่ว่ากันว่าเป็นพรรคของคสช.
ทำให้นายมิ่งขวัญต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวโดยยืนยันว่ายังสนใจการทำงานทางการเมืองอยู่นะครับ
แต่ไม่เข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน ติดตามจากรายงานครับ
นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีเปิดโรงแรมหรูย่านใจกลางเมืองแถลงข่าวปฏิเสธ
ไม่เคยเข้าไปพบกับหัวหน้าพักหรือผู้ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐตามที่เป็นข่าว
และไม่เคยคิดที่จะไปอยู่กับพักนี้ที่ผ่านมายอมรับว่า
มีคนมาทาบทามให้ไปช่วยงานการเมืองหลายพักแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ผมไม่ได้อยู่และไม่คิดว่าจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ
ถ้าผมมีโอกาสผมจะกลับมาทำงานให้ประเทศฮะ ส่วนพรรคไหนฮะ
ให้ผมตัดสินใจสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ เรื่องนี้มันไม่ใช่ครบซ้อนนะฮะ แปลว่ามีหลายแปลว่ามีหลายพรรคใช่ไหมครับ

ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพักเพื่อชาติมีกำหนดนัดประชุมใหญ่
เพื่อเลือกหัวหน้าพักและคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่

มีการวางตัวนายธนงพิทยะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
จะอยู่ในบัญชีรายชื่อของพัก
เดินทางพบแนวร่วมกปปสในพื้นที่จังหวัดกระบี
เพื่อเชิญชวนให้มาสนับสนุนและสมัครเป็นสมาชิกพัก
โดยมีการจัดโต๊ะจีนเลี้ยงอาหารเที่ยงกว่า สามสิบเจ็ด โต๊ะ

โดยยังคงยืนยันว่ารวมพลังประชาชาติไทย
เป็นพักที่เกิดขึ้นจากความต้องการของประชาชนทั้งประเทศ
ส่วนกรณีที่แก่นำพักอนาคตใหม่
เรียกร้องให้กรกตตัดสินใจด้วยตัวเอง
ถึงสิ่งที่พักการเมืองสามารถทำได้และทำไม่ได้
มากกว่าปฏิบัติตามคำสั่งคอสช.
ซึ่งกำลังจะส่งบุคคลลงสู่สนามเลือกตั้งด้วยนั้น
ได้รับคำชี้แจงจากพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการกรกตขอให้ทุกพักการเมืองอดทน
และเท่าที่ทราบข้อสชกำลังพิจารณา
เรื่องการปลดล็อกทางการเมืองอยู่
พร้อมยืนยันว่ากรกตเป็นเครื่องมือของกฎหมาย
หากกฎหมายให้ทำอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน